ซึ่งถือว่าสนุกแล้วก็เป็นสีสันมาก
แล้วก็ต้องหาคำตอบกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
บทสรุปในลูกที่เกิดขึ้นลูกสุดท้ายที่สุราชนั้นควรจะได้ประตูนั้น

เกมคู่นี้ครับเตะกันที่บ้านของชนบุรีนะครับ
ชมบุรีแชมป์เก่าเจอกับทางสุราธานีอันดับสี่
เริ่มเกมไม่ถึงนาทีครับโอ้โหลูกยิงลูกนี้ครับ
นำหนึ่งศูนย์ครับซ้ายของทางพีรพัฒน์แก้ววิไล
โอ้โหวอลเล่ไม่จับครับยกลูกนี้
ไม่มีทางรับครับจากนั้นสุราชครับตีเสมอหนึ่งหนึ่งจากภูเบศคงทองนาทีที่แปด
แล้วก็มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับ สองหนึ่ง นาทีสิบสี่ชลบุรี
นำจากเจ้าดะครับพีรพัฒน์แก้ววิไลคนเดิม ยี่สิบ นาทีแรกนำก่อนลูกเดียว
แล้วโดน สองสอง โอ้โห สุราษฎร์ตีเสมอครับนาทีสามสิบเอ็ดจากนพรุษเชื้อหมอดูครับ
และนาทีสามสิบเจ็ด เจ้าพ่อลูกสูตรครับโดนอีกแล้วครับคิกอินเหมือนจะบังดี
แต่ว่าสุดท้ายยังยิงเข้าไปได้โดยกฤษดาวงแก้วครับ นาทีสามสิบ
แล้วเนี่ยครับวินาทีสุดท้ายของเกมสุราชยิงมุมแคบเข้าไปแต่ผู้ตัดสิน บอกว่าไม่เป็นประตูครับ
เนื่องจากว่าบอกว่ายิงหลังจากสัญญาณหมดเวลาเนี่ยดังขึ้นก่อนนะครับ
ท่ามการการประท้วงของผู้เล่นทีมเยือนแต่ว่าสุดท้ายไม่เป็นผลนะครับ
เดี๋ยวเรามาย้ำดูจังหวะในการยิงพร้อมกับเสียงสัญญาณหมดเวลาดีกว่านะครับว่า

อ้าว แล้วจังหวะนี้เดี๋ยวต้องดูครับสัญญาณดังขึ้นแล้วมีประตู
ไม่ได้ครับพุทธศิลปบอกไม่ได้ครับโอ้โห

เป็นที่น่าเสียดายของสุราษฎร์ธานีมากเลยแหละครับ
โอ้โหนพวุฒินะครับ ยิงเข้าไปแล้วครับ
แต่ออดดันมาดังในจังหวะนั้นพอดีเลยครับ
หกคะแนนเท่านั้นนะครับ อืมแหมมีให้ดูรอบเดียวเราก็ฟังอาจจะไม่ทันนะ
แต่ว่าผมมีโอกาสดูย้อนหลังเดี๋ยวในช่วงเย็นอาจจะต้องพูดถึงอีกครั้งหนึ่งกับจังหวะนี้นะครับ
กฎิกาเนี่ยค่อนข้างจะเขียนไว้ชัดเจนอยู่แล้ว ก็ไปดูนะครับอีกคู่ในโซนท้ายตารางครับ
ศรีปฐุมครับอันดับสุดท้ายเปิดบ้านพบกับมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
อันดับ สิบสาม ซึ่งทั้งคู่นะครับยังไม่ชนะใครในซีซั่นนี้
หนึ่งศูนย์ นะครับโดยวรปันสมสวยแล้วก็จังหวะที่เห็นเนี่ยครับ
ในช่วงครึ่งหลังมภาคมาดีครับตีเสมอได้เร็วจากเกียรติศักดิ์กันทศร
นาที ยี่สิบเอ็ด และลูกยิงของกิรติโตสะสุดสุดสวยเลยครับ
นาที ยี่สิบสาม ปิดท้ายนะครับ ปิดท้ายนาที สามสิบแปด ครับ
อีกหนึ่งลูกโดยเกียรติศักดิ์กันทศรนะครับ ทำคนเดียวสองประตูครับ
บอลภาคชนะ สามหนึ่ง ครับบุกมาเก็บสามแต้ม
เป็นสามคะแนนแรกนะครับของซีซั่นนี้
เป็นทีมเดียวที่ยังไม่มีคะแนนแล้วก็เตะไปแล้ว
แปด นัดเท่ากับแบงคอก บี ที เอส ซึ่งมากกว่าทีมอื่น หนึ่ง นัดด้วยนะครับ
เสมอกับศรีสะเกดไปศูนย์ศูนย์ตารางคะแนนครับ
หลังจากผ่านสัปดาห์ที่เจ็ดนะครับ
แบงคอกนะครับแปดนัดยี่สิบสี่คะแนนนะครับชนะรวด
เช่นเดียวกับชมบุรีเจ็ดนัดก็ชนะรวดนะครับยี่สิบเอ็ดคะแนน
แล้วก็การท่าเรือครับสิบเก้าแต้ม
สุราชนะครับสิบสามแล้วก็ห้องเย็นท่าข้ามเนี่ยสิบเอ็ดคะแนน